พาไปดูอะไรที่มันเด็ด

ใช่แล้วค่ะไปดูการประกวดนางงามกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าการประกวดเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะต้องมีผลโหวตใช่ไหมค

คุณแม่เป็นต้นเราก็จะต้องมีการโหวต
ส่งข้อความกดโทรศัพท์

เขาไม่ต้องใช้การประกวดแบบโหวตผ่านทางโทรศัพท์แบบทั่วไป
แต่เขาใช้กล้วยกับอ้อยเป็นผลโหวตค่ะคุณ

มาเป็นหวีเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นบ้องเลยนะคะคุณค่ะ
แผงขายผลไม้ที่ตลาดแห่งไหน
ของผู้เข้าประกวดในงานประกวด
ธิดาช้างเมืองย่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

เรานำเสนอไปแล้วตอนเขาเก็บตัว
นี่แหละรอบตัดสินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งครั้งนี้ก็มีการจัดการประกวด
สุภาพสตรีแล้วก็สาวประเภทสองเลย
ที่จะต้องมาประชันความสวยความงาม
หน้าตาบุคลิกภาพและที่สำคัญน้ำหนักเนี่ยจะต้องมากกว่าแปดสิบกิโลกรัมนะคะ
ถือว่าได้มีโอกาสแสดงศักยภาพแล้วก็ความสามารถแบบที่ไม่ต้องแคร์เรื่องของน้ำหนักกันเลยทีเดียว
พร้อมทั้งมีการทำกิจกรรมให้กับสังคมด้วยนะคะโดยไปร่วมทำกิจกรรมสร้างสรรค์อนุรักษ์ช้างและสัตว์ป่านั่นเอง
ส่วนกล้วยกับอ้อยที่ถือกันอยู่เนี่ยค่ะเป็นพระเอกหลักของงานเลยเพราะว่าจะต้องใช้เป็นคะแนนโหวต
ก็คือกล้วยหนึ่งหวีราคา หนึ่งพัน บาท อ้อยหนึ่งท่อนราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะร่วมกันโหวต
และนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าผู้ที่ได้ตำแหน่งธิดาช้างเมืองย่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ฝ่ายหญิงนะคะมงลงไปที่น้องมะปรางค่ะอายุยี่สิบเก้าปีน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัม
ส่วนธิดาช้างเมืองย่าที่เป็นควีนเนี่ยนะคะหรือว่าสาวประเภทสองเนี่ย
ได้แก่น้องโอวันติน อายุ สามสิบ ปีน้ำหนัก เก้าสิบหก กิโลกรัมนะคะ
จริงแล้วนี่ก็เป็นสีสันน่ารักและที่สำคัญก็คือ
ทำให้สาวที่มีรู้สึกว่าตัวเองอวบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในโคราชได้ดีอีกด้วย
เพราะว่าเขาจัดเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี
ซึ่งตลอดข่าวของเราก็รวบรวมมาฝากคุณผู้ชม

ความสวยบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของน้ำหนักนะ
สวยทั้งจากข้างในนะแล้วก็มันก็เบ่งบานออกมาจากมาถึงข้างนอก
เห็นแล้วโอ้โหงานนี้งานใหญ่จริงนะครับ

แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีจริง

มีความงามจากภายในสู่ภายนอกจริง